เราจะมาฟังการวิเคราะห์เนื้อหาในร่างรัฐมนูลร่างแรกนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะออกไปลงเสียงประชามติว่าเราควรตัดสินใจอย่างไร
หรือว่าควรตัดสินใจเป็นไปตามกระแสติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลิกขจาย
ในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากนี้ไปในช่วงเวลาข่าวเที่ยงประมาณนี้ครับ
มีเวลาประมาณสักสิบนาทีโดยประมาณผมจะมาพบกับท่านผู้ชมทุกท่าน
เรื่องของรัฐมนูลใช่แล้วครับเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจมากระยะหลังๆ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยเรื่องรัฐมนูลเป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัว
แต่ตอนหลังใกล้ตัวแล้วเพราะคนรู้แล้วว่า
รัฐมนูลคือกติกาปกครองประเทศ ถ้ากติกาไม่ดีประเทศเสียหาย
เรื่องรัฐมนูลที่มาเกี่ยวกับประชาชนก็เพราะว่า
ในที่สุดประชาชนต้องมาลงประชามติว่ารับหรือไม่รับ
ถามว่าประชาชนที่ลงประชามติรับหรือไม่รับนั้นเนี่ย
เขาจะรู้ได้ยังไงว่ารัฐมนูลมีเนื้อหาหลักๆเป็นยังไงดีหรือไม่ดี
คำตอบก็คือว่าเขาจะพิมพ์รัฐมนูล สามสิบสี่สิบ ล้านฉบับ
ส่งถึงมือประชาชน แต่คำถามตามมาก็คือว่า
จะมีคนสักกี่คนที่จะนั่งอ่านรัฐธรรมนูล
ตอนที่ทำประชามติปีห้าศูนย์เขาไปสำรวจปรากฏว่า
มีสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่อ่านรัฐธรรมนูล
ก็แปลว่าแจกไปคนร้อยคนอ่านสองคน
อกนั้นไม่อ่านเพราะว่าเข้าใจยาก
ฉะนั้นเมื่อคนไม่อ่านร่างรัฐมนูล
คำถามก็คือว่า แล้วเขาจะลงประชามติยังไง
คำตอบก็คือว่าคงต้องลงไปตามกระแสอย่างที่ว่า
จะมีคนส่วนหนึ่งไปบอกว่าควรจะรับรัฐธรรมนูล
แล้วอธิบายข้อดีของรัฐมนูล
มีคนส่วนหนึ่งบอกว่าอย่ารับรัฐธรรมนูล
แล้วอธิบายว่า มีข้อเสียปัญหามากมายยังไง
ประชาชนอย่างเราเราเราควรจะโน้มน้าวยังไง

ฉะนั้นรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยจากนี้ไป
พยายามจะหยิบเอามุมมองของรัฐมนูล
ระหว่างฝ่ายที่ร่างกับฝ่ายไม่เห็นด้วย
ว่าเรื่องนั้นเนี่ยฝ่ายที่ร่างเขามีเหตุผลยังไง
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมีเหตุผลยังไง

เราควรจะโน้มน้าวไปทางฝ่ายที่ร่างรัฐมนูล
โน้มน้าวไปฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐมนูล

ผมขอเริ่มที่หลักคิดก่อนครับ
หลักคิดของการร่างรัฐมนูลฉบับนี้

ร่างรัฐมนูลของอาจารย์บวรศักดิ์
คือหลักคิดที่ว่าประเทศไทยเรา

มีความเสียหายเกิดขึ้นมากมาย
การพัฒนาประเทศมีปัญหาติดลมความขัดแย้งทางความคิด
ติดลมความขัดแย้งทางการเมือง
บางคนบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านเรา

เพราะเราติดลมความขัดแย้ง

เศรษฐกิจก็ย่ำแย่สังคมย่ำแย่
ร่างรัฐมนูลเขาคิดเหมือนที่ชาวบ้านคิดนี่แหละครับว่า
สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะปัญหาเรื่องของการเมือง

แล้วก็มาถอนทุน

มีการใช้อำนาจมากเกินเหตุ
มีการออกนโยบายที่ประเทศชาติเสียหาย
ฉะนั้นหลักคิดของคนร่างรัฐมนูล
ตั้งแต่ชุดของอาจารย์บวรศักดิ์มาถึงชุดอาจารย์มีชัย

จะเขียนรัฐมนูลยังไงที่จะป้องกันไม่ให้ความเสียหายจากการเมืองเกิดขึ้นอีก
ป้องกันยังไงไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาสู่วงการเมือง
ป้องกันยังไงถ้าซื้อเสียงเข้ามาควรจะลงโทษยังไงถึงจะเข็ดหลาบ
นี่หลักคิดของคนร่างรัฐมนูล
แต่หลักคิดของคนที่ต้องใช้รัฐมนูลก็คือนักการเมือง
เขาบอกว่าหลักคิดแบบนี้ ไปก้าวล่วงไปหยามหมิ่นไปดูถูก ไป ไม่เห็นความสำคัญ ที่มาจากการเลือกตั้ง
ฉะนั้นหลักคิดของคนที่มาจากการเมืองกับหลักคิดของคนร่างรัฐธรรมนูญจะเห็นชัดเลยว่ามันไปกันคนละเรื่อง
และเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยมีหลักคิดต่างกันยังไงครับ
คุณสุภาพคะโดยเนื้อหาแล้วอาจารย์มีชัยก็นอกจากจะยืนยันถึงเจตนารมณ์ที่ดีในการร่างแล้ว
และบอกว่าเนื้อหาโดยหลักแล้วก็คือเน้นปราบปราบโกง ตรงนี้มาถูกทางไหมคะ
ถ้าถ้าพูดถึงสังคมตอนนี้ที่มีความต้อง
ถ้ามองไม่สุดโต่งนะครับผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ถ้ามองไม่สุดโต่งมีข้อดีครับ
ผมยกตัวอย่างการป้องกันไม่ให้คนไม่ดีเข้าสภาเนี่ย
รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ ต่อเนื่องมาถึงฉบับนี้
พยายามจะให้กกตมีอำนาจมากในการที่จะไม่ให้คนดีเข้ามาคนไม่ดีเข้าสู่สภา
รัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย ในร่างรัฐมนูลเรายังไม่เห็นนะฮะ
แต่ว่ามันจะไปอยู่ในประกอบรัฐธรรมนูล
กฎหมายประกอบรัฐมนูลเขาเรียกกันว่ากฎหมายลูก
ซึ่งจะต้องออกกฎหมายให้กรกตไปดำเนินการ
เท่าที่ได้ยินก็คือว่า ต่อไปนี้ ใครโกงการเลือกตั้งถ้าเจอใบแดง
ถ้าเจอใบแดงเลือกครั้งต่อไปคุณลงไม่ได้

แต่ถ้าคดีนั้นนำไปสู่ศาล
ถ้าสารตัดสินว่าคุณมีความผิดทุจริตการเลือกตั้ง
คุณลงเลือกตั้งไม่ได้เลยตลอดชีวิต

ยุ่งกับการเลือกตั้งไม่ได้เลยตลอดชีวิต
ถ้าจับได้ว่าซื้อเสียงทุจริตการเลือกตั้ง
คณะกรรมการร่างรัฐมนูลเชื่อว่ายาแรงนี้น่าจะเอาอยู่

หลักความคิดของชุดอาจารย์บวรศักดิ์หนักไปกว่านี้ครับ
ผมเคยได้คุยกับอาจารย์พลเดชปิ่นประทีพ
ท่านบอกว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาสู่การเมือง
นอกจากว่าเป็นไปตามกฎหมายกำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนี่ย
ถึงแม้คุณสมบัติครบ
แต่ถ้าคนนั้นไม่มีจริยธรรม

เอาถามว่าจะดูกันยังไงจริยธรรม
เขาจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับ
ถึงแม้จะมีคุณสมบัติอย่างอื่นครบ
แต่ไม่มีจริยธรรมเขาจะฟ้องสังคม
แล้วในกฎหมายฉบับรัฐมนูลฉบับใหม่เนี่ย

กอล์ฟหรือคุณดาวจะลงสมัครผู้แทน
คุณต้องไปแจ้งชื่อไว้กับกรกตก่อน
ว่าผมจะสมัครผู้แทนนะครับ
ประชาชนในเขตที่คุณกอล์ฟคุณดาวลงสมัครเนี่ย
เขาจะได้ดูว่าสองคนนี้มีประวัติยังไง

ไม่ใช่ปุบปับปุบปับขึ้นมาแล้วต้องไปประกาศว่านี่เป็นคนดีนี่เป็นคนดีช่วงเลือกตั้ง
ฉะนั้นนี่เป็นมาตรการหนึ่งที่จะป้องกัน
ไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาสู่การเมือง
หลักคิดนี้ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเชื่อว่า
จะสามารถป้องกันไม่ให้คนทุจริต
ให้คนที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองให้คนที่มาถอนทุน

หลักคิดนี้จะสำเร็จหรือไม่

หรือกฎหมายที่ประกอบรัฐมนูล
ที่จะให้อำนาจกรกต.

บอกว่าผมสู้รบปรบมือไม่ไหว
ฉะนั้นกรกตก็จะมีพันธมิตร
มีปปชมีสตง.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

การเมือง ร่างอยู่ในบรรยากาศที่ เห็นนักการเมืองเป็นคนเลวร้ายไปเสียหมด
เขาจึงมีความรู้สึกว่าต่อต้านการร่างรัฐมนูล
เขาจึงมีความรู้สึกว่ารัฐมนูลฉบับนี้ผ่านไปไม่ได้
นี่เป็นเพียงข้อแรกที่ให้เห็นว่า
คนร่างรัฐมนูลเขาคิดอย่างนี้
แล้วเขาจะป้องกัน ไม่ให้คนที่ซื้อเสียงเข้ามาได้ยังไง
รายละเอียดจะไปอยู่ในกฎหมายลูก
ประชาชนอย่างเราเราเราควรจะคิดยังไง
เราควรจะเชื่อนักการเมืองหรือฝ่ายการเมือง
ที่บอกว่าการร่างรัฐมนูลนี้ ริดรอนอำนาจของประชาชน
คนที่ประชาชนเลือกเข้ามานั้นไม่ได้เป็นใหญ่
ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยแปลว่าประชาชนเป็นใหญ่
ในขณะเดียวกันองค์กรตรวจสอบกกต ศาลรัฐธรรมนูญปปช.
องค์กรตรวจสอบทั้งหลายกลับมีอำนาจเหนือกว่าคนที่จะมาจากการเลือกตั้ง
ฉะนั้นในตักกะแบบนี้ฝ่ายการเมืองเขาบอกว่ารับไม่ได้
เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยประชาชนต้องเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่
ก็หมายถึงว่าคนที่ประชาชนเลือกมาต้องเป็นใหญ่
นี่คือระบบคัดกรองคนเข้ามาอยู่ในสภา
คำถามก็คือว่า เรา จะโน้มน้าว เชื่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือเราจะถูกโน้มน้าวแล้วเชื่อฝ่ายการเมืองที่บอกว่าอย่ารับรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้นนี่เป็นวันแรกวันพรุ่งนี้ผมจะหยิบประเด็นอื่น
ที่หลักคิดระหว่างคนร่างรัฐมนูล
กับหลักคิดของคนที่ ใช้รัฐมนูล

แล้วประชาชนพวกเราจะได้ลง ประชามติตามความรู้สึกนึกคิดของเรา

ขอบคุณครับสิ่งสำคัญคือประชาชนได้เนื้อหาไปแล้วได้ร่างไปแล้ว
ต้องอ่านอย่างครบถ้วนทุกประเด็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ เขาคงอ่านลำบาก แต่พยายามจะพยายามจะทำความเข้าใจแต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องในวันต่อไปครับ ในการลงประชามติจะ ได้ถูกต้องค่ะ
ก็จะเน้นเรื่องของประเด็นสำคัญสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรง